ไปที่สวนมะยงชิดที่นี่ปลอดสารเคมีด้วยค่ะ

ปลอดสารเคมีเขาก็กินกันไปทั้งลูกเลยค่ะ
บางคนไม่ปอกไงอย่างที่คุณชิสาบอก

มีทั้งลูกที่ยังไม่สุกแล้วก็ลูกที่สุกแล้ว

ที่นี่ก็คือสวนมะยงชิดของคุณเตือนใจน้ำใจสัตว์นะคะ ครับ

มีมะยงชิดแล้วก็มะปรางรวมแล้วสิบสี่ต้น

ด้วยประสบการณ์การปลูกที่มีมานาน
ก็เลยทำให้ผลผลิตแต่ละรอบออกมาดี
มีคุณภาพรสชาติหวานกรอบอร่อย

ไม่ใช่สารเคมีในกระบวนการผลิตเลยค่ะ

ก็เลยปลอดสารพิษทานได้สบายใจ
ลูกค้ามาถึงก็ปีนต้นกันเก็บแบบนี้

ก็มีทั้งขนาดเล็กขนาดปลานกลางขนาดใหญ่

โตตามธรรมชาติของมันนะ
แล้วก็โตตามสายพันธุ์ของมันด้วย

ถ้าเทียบกับมือของคุณพี่นี่แล้วนะ

ชั่งกิโลขายกันไปแบบนี้

ผลดิบนะมันจะเปรี้ยวเนอะ

ส่วนผลสุกก็จะหวานอมเปรี้ยว
หรือบางพันธุ์ก็จะหวานน้อยแต่เปรี้ยวมาก

ส่วนคุณประโยชน์ของมันก็คือ
มันมีวิตามินที่ให้ ดีต่อร่างกาย

ผลผลิตออกสู่ตลาดเฉลี่ยประมาณห้าร้อยกิโลกรัมต่อปี
คือมันเยอะนะต้นหนึ่ง
เวลาออกดอกออกผลออกมาทิ้งเป็นพุ่มใหญ่เลย
เขาว่ากันว่ามันปลูกยาก
มันก็มีความยากในการปลูกอยู่ในการเริ่มต้น
ยากแล้วแบบว่ามันมันชอบ
เหมือนมันชอบในพื้นที่ที่มันร้อนแต่มันไม่แห้งแรง

ก็ต้องประคบประงมเอาอกเอาใจ
ต้องรู้ว่าพืชพันธุ์แต่ละอย่างปลูกอย่างไร
ลองโทรไปสอบถามดูนะคะ
หมายเลขศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หกนะคะ

ส่วนใครที่อยากจะไปซื้อหาไปสอบถามนี่
เข้าไปได้ที่ตลาดมะยงชิดท็อปพลาซ่าสิงห์บุรี
หรือว่าไปที่หน้าสวนก็ได้เลย
เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะตั้งประเด็นไลน์
ถามเลยมะยงชิดเนี่ยคุณผู้ชมชอบทานแบบไหน ระหว่าง
แบบปอกเปลือกหรือไม่ต้องปอกเปลือกทานมันไปเลย
เม็ดลงไปด้วย มันทานไม่ได้ ติดคอ เม็ดใหญ่ด้วยไม่ใช่เม็ดมะยมนะ